ดูศึกสายเลือดกันหน่อยนะคะเชื่อว่าใครที่มีพี่น้องเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้หรอก
มันต้องมีกระทบกระทั่งกันพี่ทะเลาะกับน้องบ้างแต่ทะเลาะกันมากสุด
บางคนโกรธกันเป็นสัปดาห์เป็นปี แต่คู่นี้ทะเลาะกันมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
เป็นพี่น้องที่ทะเลาะกันทุกวันมีปากเสียงกันตลอดเจอหน้ากันที
เห็บกันบ้างแซะกันบ้างพูดจาประชดประชันใส่กันบ้าง
จนสุดท้ายแล้วเขาบอกฟางเส้นสุดท้ายมันขาดนะคะ
คนพี่ค่ะเอาด้ามเสียมที่มันเป็นไม้ยาวเห็นที่เปื้อนเลือดอยู่ข้างได้ไหมคะ
ฟาดเข้าใส่หัวน้องจนหัวยุบอะค่ะน้องตายคาที่
คนพี่ก็รอมอบตัวกับตำรวจนะคะ
นี่สภาพที่เกิดเหตุค่ะสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
ตำรวจสพสองก็รีบลงพื้นที่บริเวณคอกวัวในอำเภอสองจังหวัดแพร่ค่ะ
ตรวจสอบร่างของนายสิงคานเนธแก้ววัยห้าสิบสี่ปีนะคะ
ที่หัวเนี่ยถูกตีจนยุบเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
ใกล้ศพพบด้ามไม้เสียมยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ห่างไปยี่สิบเมตรมีผ้าขาวม้าเปื้อนเลือดตกอยู่
มีรองเท้าของคนตายข้างหนึ่งหล่นอยู่
แล้วก็มีมีดยาวสามสิบเซนติเมตรกับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วย
ผู้ก่อเหตุคือนายลิขิตเนธแก้วนะคะอายุห้าสิบแปดปีเป็นพี่ชายแท้ของคนตายนี่แหละ
ก่อเหตุเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะก็มอบตัวอยู่กับตำรวจ
ซึ่งญาติเนี่ยแล้วก็คนก่อเหตุพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
พี่น้องคู่นี้คือเป็นลิ้นกับฟันเป็นไม้เบื่อไม่เมาเลยทะเลาะกันประจำ
แต่ปกติก็ทะเลาะแค่วาจาไม่คิดว่าครั้งนี้จะถึงขั้นตีกันตายนี่ค่ะ
ในที่เกิดเหตุยังมีกองเลือดอยู่เลยนะคะ
ร่างของผู้ตายเนี่ยญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ชาปนสถานบ้านห้วยขอนแล้ว
เราก็เลยได้คุยกับน้องสาวของทั้งคนตายและคนก่อเหตุนะคะ
คุณสุภาพรเธอบอกว่าเธอมีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดคน
แต่ตอนนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเหลือแค่ห้าคน
นายลิขิตพี่ลิขิตคนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกคนที่สาม
ส่วนพี่สิงคานเนี่ยคนตายเป็นลูกคนที่ห้า
สองคนนี้ทะเลาะกันมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องไลฟ์สไตล์บ้างเรื่องการใช้ชีวิตความไม่ถูกใจกันบ้าง
พี่น้องสี่ห้าคนเขาตั้งวงดื่มเหล้ากันตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ

มาเอาน้ำที่บ้านเดินมาเอาน้ำที่บ้าน

ไม่ชอบคนขี้ยาติดยา
คนตายก็ได้ยินก็ไม่พอใจเลยทะเลาะกันตรงนั้น
แล้วก็เป็นจังหวะที่พี่ชายอะ

คนในวงเล่าก็เลยรีบจับแยกนะคะ

คนตายก็ขับกระบะเอาน้ำไปที่คอกวัว

คนก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามไป

ไปยี่สิบนาทีพี่ขี่รถกลับมา

พี่คิดเรื่องนี้มาหลายวันคิดมานานแล้ว นี่แกมาเอาหน้าแล้วคนที่ ผู้ต้องหาโอ้ถึงคนที่ทำร้ายแกนั่นนะ แกก็อู้แสกเข้าไป ว่าอันว่าบ่ชอบไอ้ขี้ยาขี้ยาเจ้านั่นเจ้านี่
คนที่ตายมันได้ยิน มันก็เลยมีปากเสียงกัน มีปากเสียงกันว่าผู้ต้องหาเนี่ย เหมือนกับอยาก

คนมันบอกกินเส้นกันมันมาถูกกัน
นั่นน่ะกูว่ามึงมึงว่ากูใช่เนี่ย
ซึ่งวันนี้ค่ะตำรวจก็คุมตัวนายลิขิตนะคะ
ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ไล่ไปตั้งแต่จุดแรกคือจุดที่ญาติญาติ

และจากนั้นเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามน้องชายไปที่คอกวัว

เขาบอกเขาไปยืนรอนะคะยืนรออยู่ตรงต้นกล้วย
จังหวะเห็นน้องชายคร่อมมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
เขาก็เลยเดินชาร์จเข้าหาแล้วก็ทะเลาะกันอีกรอบ
น้องชายพูดออกมาคำนึงว่าบ้านกูไม่ใช่บ้านมึง
เขาบอกประโยคนี้คือฟางเส้นสุดท้ายสำหรับเขา
คว้าด้ามเสียมแล้วก็ฟาดลงไปเลย
เขาบอกว่าฟาดแรงครั้งเดียวด้ามหักเลยค่ะ

จังหวะนี้ก็ต่อสู้กันต่างฝ่ายต่างบีบคอกัน
แต่เขาบีบคอน้องจนสลบ
แล้วก็เอาด้ามไม้ฟาดซ้ำไปอีกสี่ครั้ง

แล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้านรอมอบตัว
หลังจากทำแผนเสร็จตำรวจก็นำตัวนายลิขิต

เพราะว่าที่หน้าตาก็มีแผลเหมือนกันนะคะ
จากการต่อสู้กับน้องชายก่อนที่จะลงมือฆ่าน้องชายตาย
หลังจากนั้นก็คุมตัวมาที่โรงพัก
ซึ่งเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะบอกว่า
เขาทะเลาะเบาะแว้งกับน้องชายคนนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
สาเหตุก็คือน้องชายชอบเมา

ถามว่ารู้สึกผิดไหมอยากขอโทษไหมในสิ่งที่ทำไป

มันกินเหล้ากินยามาลงมาหาเรื่องผม
อยากฝากขอโทษอะไรพี่น้องอะไรอย่างนี้ไหมครับ

เสียใจไหมครับกับสิ่งที่ทำลงไป

ครับขอบคุณครับ
เขาพูดเต็มปากเต็มคำเลยนะว่าเขาไม่เสียใจ

เดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ถ้าหากว่ามีพฤติการกระทำความผิดมากกว่านี้
ก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ